เมนูแจ่ว แต่วัตถุดิบที่นำมาทำเนี่ยมันเป็นเมนูที่ ทำมาจากอะไร อืม

ใช่แล้วค่ะคุณดูค่ะกระบวนการทำเขาต้องทำอะไรก่อนนึ่งข้าวเหนียวสิจ๊ะ
ของอร่อยแบบนี้ต้องกินกับข้าวเหนียว
พอข้าวเหนียวงวดเสร็จเรียบร้อยเตรียมไว้พักให้เย็นใส่
เรียกว่าพื้นที่ภาชนะเก็บเอาไว้
จากนั้นคุณมาเตรียมวัตถุดิบหลักในการทำแจ่วก็คือเห็ดฟางนี่แหละค่ะ
เป็นวัตถุดิบหลักครั้งนี้เลยจากนั้นก็เอาพริกมาย่างนะคะ
เอากระเทียมเอาหอมมาย่างไฟให้สุกนะคะจากนั้นแล้วเนี่ย
ก็นำวัตถุดิบต่างมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กค่ะ
จากนั้นนะคะก็นำทั้งหมดเนี่ยไปตำตำตำโขลกโขลกโขลก
เกลือนิดหน่อยให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็เทเห็ดที่เราหั่นลงไปนะคะ
ลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงรสเพิ่มเติมนิดหน่อยใส่ปลาร้า อันนี้ขาดไม่ได้
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็ตักใส่จานนี่เป็นจานดินเผาด้วย
เสิร์ฟมาแบบนี้เป็นสำหรับโอ้โหอร่อยจริงนะเห็นแบบนี้แล้ว
ต้องจัดแล้วกินนะคะมันเข้ากันมากเลยนะ
ข้าวเหนียวกับพวกแจ่ว พวกน้ำพริกลักษณะแบบนี้ใช่
แล้วก็กินกับพวกไข่ต้มผักลวกผักสดก็ว่ากันไป
และในคลิปที่เห็นเนี่ยเขามีปลาหลดด้วย
เอาไปย่างเป็นปลาพื้นเมืองเป็นปลาน้ำจืดนะคะ
เอาไปย่างอร่อย ยั่วน้ำลายยามเช้า
แล้วหน้าหนาวแบบนี้น่ะ โอ้โหดูปั้นเป็นก้อนกลม
เวลาเขาจะใส่แบบในกระติ๊บไง แนะนำกันนะคะ เออน่ารัก